แท็กซี่ขับมาแล้วก็เฉียวชนรถเก๋ง
คนขับรถเก๋งตามมาเพื่อจะพูดคุยกับโชเฟอร์แท็กซี่
ปรากฏว่าโชเฟอร์แท็กซี่ก็ลงมาคุยด้วยนะ

เหมือนจะจบดีคนขับรถเก่งถามพี่พี่จะรีบไปไหน
โฟเฟอร์บอกว่าเมียรออยู่แล้วก็แยกย้ายกันขึ้นรถ
แต่หลังจากแยกย้ายขึ้นรถโชเฟอร์แท็กซี่คงมาคิด
อยู่เกิดอารมณ์โมโหขึ้นมา
ลงจากรถแท็กซี่แล้วถืออะไรมาด้วย

ล็อกรถดิ เพชรช่วยด้วย
ครับพี่ พอดีผมโดนรถชนพี่
ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลัง
ผู้สายระบบจะโอน
สายทันทีที่สายว่าง ล็อกรถยัง ล็อกแล้ว ผมอเล็กเจเดต อยาก control ได้เหมือนผมไหม จะขับรถ ไปเร็วๆไปเลยเดี๋ยวค่อยคุย เปิดปิดไทย

นี่เป็นคลิปช่วงกลางและช่วงท้ายแล้วนะครับ
ส่วนนี้ฮะนี่คือช่วงต้นของคลิปนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ หก ตุลาคม
เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะฮะผู้ชายคนขับรถเก๋ง
ซึ่งในรถก็มีแฟนสาวของเขานั่งอยู่ด้วย
แล้วก็มีหลานวัยแค่สิบขวบนั่งอยู่ในรถ
ปรากฏว่าคนขับรถแท็กซี่ขับมาเฉียวชน
จนรถของเขาได้รับความเสียหาย
หูช้างกระจกมองข้างได้รับความเสียหาย
ทีนี้ครับคนขับรถเก๋งเขาก็เลยเขาก็เลยตามมา
ตามมาเพื่อจะมาพูดคุยกับคนขับแท็กซี่
บอกว่าคุณคุณขับรถชนแล้วคุณต้องรับผิดชอบหน่อย
ก็ตามมาทันกันจนแท็กซี่เขาจอด
แล้วก็นึกว่าจะมีการพูดคุยกันปกตินะครับ
ซี่ลงมาคนขับรถเก่งก็เห็นแล้ว

คนขับรถเก๋งก็ถามว่าพี่จะรีบไปไหน

คนขับแท็กซี่บอกก็เมียผมรออยู่

ก็โอเคโอเคแยกย้ายกันไป
ปรากฏแท็กซี่เดินไปขึ้นรถ
คนขับรถเก่งขึ้นรถ ค่ะ
แฟนสาวของคนขับรถเก่งบอกไปเราไปกันเถอะ

แท็กซี่ลงไปเอามีดสปาต้าจากรถของแท็กซี่เอง

ใช่ฮะแต่ทีนี้คงเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมาแหละ
เมื่อกี้เราโดนด่าเปล่าวะอะไรอย่างนี้
ก็เลยลงมาทุบรถเก๋งด้วยมีดสปาต้า
รถเสียหายยับเยินนะครับเพราะทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้
ก็ลงพื้นที่ไปพบกับคนโพสต์
ก็คือนายวัชรศักดิ์วิจิตการซึ่งเป็นผู้เสียหาย

โอ้โห ถูกมีดฟันเป็นรอยที่ขอบกระจก
หน้ารถด้านซ้ายหน้ากระโปรงรถ
มีดฟันเสียหายหมดเลยนะฮะ

วันนั้นเขาเดินทางจะไปตลาดนกฮูก
ไปกับแฟนแล้วก็หลานหญิงหลานสาวอายุเพียงสิบขวบเท่านั้นเอง

ปรากฏว่ารถแท็กซี่คันก่อเหตุ

กระจกมองข้างด้านขวาของเขาได้รับความเสียหาย

แล้วก็จะลงไปเคลียร์กับโชเฟอร์แท็กซี่
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเลยนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วแล้วก็แยกย้ายกันออกมาแล้ว
ด้วยความตกอกตกใจเขากับแฟนสาวก็เลยตกลงว่า
เดี๋ยวจะไปแจ้งความที่สพบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรี
นี่ยังถือว่าคนขับรถเก่งเขาก็ประคองอารมณ์นะ
ขับหนีดีกว่าถ้าลงไปไม่รู้จะเจอฟันหรือเปล่านะฮะ

นี้ครับตอนนี้เขาอยากให้เจ้าหน้าที่ติดตามคนขับแท็กซี่หัวร้อน
คนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะฮะ
เพราะอย่างที่เล่าให้ฟังคือคนขับแท็กซี่ตอนนั้นก็น่าจะมีอาการเมาด้วย
และถ้าเมาแบบนั้นมาขับรถโดยสารสาธารณะได้อย่างไร
เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ยังจะมาหัวร้อนอีกนะฮะ
นี่คลิปนี้เขาก็แชร์กันในโลกโซเชียล
นี่คุณดูสิฮะเห็นป้ายทะเบียนอะไรชัดเจนนะฮะ